ไม่เคยได้เคลียร์และไม่เคยเคลียร์จบ
คราวนี้ยิงกันเจ็บสามคนด้วยกัน

วัยรุ่นทั้งนั้นวัยรุ่นสร้างตัวทั้งนั้น

เยาวชนอายุตั้งแต่สิบห้าถึงสิบแปด สอง

เอาอย่างนี้ดีกว่านัดเคลียร์ปัญหากัน

ในพื้นที่อำเภอท่าแพรจังหวัดสตูนครับ

เอ้ยนี่ครับ

เด็กสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดมันเอาปืนจากไหนวะ

ไม่เห็นนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ช่วงเย็น ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกยิงสามคน

เยาวชนชายอายุสิบหกปีสองคน
ทั้งหมดถูกยิงเข้าขาเข้าแขน
ได้รับบาดเจ็บไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ

อ้าวผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่เปิดเผยบอกว่า

เดินมาเดี๋ยวผมจะพาพาดู
ตรงนี้นะมันเป็นลานกีฬาน่ะ
จะมีวัยรุ่นทั้งในหมู่บ้าน
แล้วก็จากที่อื่นมาเล่นกีฬากัน ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับ ครับ
พอรู้ว่าเอ้ยกูเจ้าถิ่นขออภัยคุณผู้ชม
มีไอ้พวกต่างถิ่นมันมาเว้ยแล้วมันเคยมีเรื่องบาดหมางกันนะครับ
โอ้โหคราวนี้แหละคุณผู้ชมก็นัดไปเจรจากันที่โรงเรียนนี้
ตกลงกันไม่ได้ต่อยกันก่อนแล้วยิงทีหลังฮะ
เบื้องต้นบอกว่าชกต่อยกันก่อนสองพวก
แต่ว่าเด็กในระแวกนี้ในอำเภอนี้ไม่ได้ว่า

แต่ว่ามันมีเด็กในหมู่บ้านอยู่ด้วย
นัดเคลียร์ ครับผมแล้วก็ชกต่อยกัน ครับ
ฝ่ายที่ยิงสู้เขาไม่ได้ก็เห็นว่ายิง ฝ่ายบาดเจ็บไป
ประมาณสามนัด ครับผมโดนสามคนที่บาดเจ็บสามนัด
ผู้ก่อเหตุไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวน
จากผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนเนี่ยก็มันต้องเข้าสู่กระบวนการคดีเด็กและเยาวชนนะนะ
เอาแม่นัดเคลียร์นัดเคลียร์น้ำแข็งเอ้ยนัดเคลียร์ของพี่